ไปดูบรรยากาศสถานที่จริงที่จังหวัดหนองคาย
ซึ่งเป็นสถานที่ในการนำเท่าอาทิตของหลวงพระคูณนั้น
ไปลอยอังคารนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการ
ความพร้อมแล้วทั้งเรื่องของเต็นต์โต๊ะเก้าอี้
เป็นการรองรับประชาชนที่จะไปร่วมพิธีนั่นเองนะครับ
ที่บริเวณลานอเนกประสงค์ริมแม่น้ำโขงตั้ง
บริเวณหน้าสถานีเรือหนองคายหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อย
ตามลำน้ำโขงไปจนถึงหน้าพระธาตุกลางน้ำทางจังหวัดหนองคายได้จัดเตรียม
พื้นที่ในการรองรับประชาชนลูกศิษย์ลูกหาสาธุชน
ผู้เลื่อมสายศรัทธาต่อพระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธที่ต้องการจะไป
ร่วมพิธีลอยอังคารในแม่น้ำโขงในวันนี้นะครับก็มีการกางเต็นท์
จัดเตรียมเก้าอี้ระบบไฟฟ้าวางโต๊ะสำหรับโรงทาน
ที่คนที่จะประสงค์จะไปนำอาหารคาหวานน้ำดื่มไปจัดทำโรงทาน
แล้วก็มีห้องน้ำเคลื่อนที่ไว้บริการพี่น้องประชาชนด้วยซึ่งคาดว่าจะมีประชาชน
จำนวนมากไปร่วมพิธีตั้งแต่เช้าแล้วครับไปจนถึงเสร็จสิ้นพิธี
ในช่วงประมาณสักบ่ายสองโมงก่อนจะทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนากันต่อไป
ส่วนเหตุผลมีหลายคนถามว่าทำไมทำไมต้องนำเท่าอาถิของหลวงพระคูณ
ไปลอยอังคารที่ลำน้ำโขงที่จังหวัดน้องคายนะครับ
นายพระเด็จสุกเกษมวัฒนธรรมจังหวัดน้องคายบอกว่า
คนเราเนี่ยนะเกิดมาจากธาตุทั้งสี่ก็คือดินน้ำลมไฟ
เมื่อเสียชีวิตไปแล้วจะกลับคืนสู่ธรรมชาติผ่านแม่น้ำเป็นตัวกลาง
การลอยอังคารได้อิทธิพลมาจากอินเดียนะครับที่ต้องการให้ชีวิตหลังความตายเนี่ย
งบร่มเย็นส่วนการที่ประชาชนจำนวนมาก
มักจะมีการนำเท่าอาถิไปลอยอังคารในแม่น้ำโขงที่หนองคายเนี่ย
อยู่ที่บริเวณพระธาตุล่านองนั้นเนี่ยเพราะว่าพระธาตุล่านองเนี่ย
เป็นพระธาตุเก่าแก่ลักษณะคล้ายกับพระธาตุพนม
จากตำนานระบุเอาไว้ว่าพระธาตุล่านองเป็นที่บรรจุพระบรมศาลีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ในคราวเดียวกันกับพระธาตุพนม จังหวัดนครพนม พระธาตุโพนจิกเวียงงัว และพระธาตุบางพวน จังหวัดหนองคายนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่นำเถ้าอัฐิของญาติผู้ล่วงลับไปโปรยในแม่น้ำโขง อานุภาพของแม่น้ำโขงจะ
ของบุคคลอันเป็นที่รักนั้นไปสู่สุขติด้วยการได้อยู่ใกล้กับองค์พระธาตุกลางน้ำ
ตัวแทนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ชาวพุทธนั้นเลื่อมใสสัทธา
เช่นเดียวกันกับเท่าอาทิตของหลวงพ่อคูณนั่นเองนะครับ